สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์เมื่อสักครู่นี้คงได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพายุฝนฟ้าคะนองที่เข้าถล่มในหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับนี่เป็นผลพวงจากเรื่องของมรสุมฤดูฝนก็คือกระแสลม
ตกเฉียงใต้ที่หอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่แน่นอนครับต่อจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังครับสิ่งที่ตามมาก็คือภัยพิบัติอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มและแน่นอนครับคลื่นทะเลตอนนี้ยังคงสูงในหลายจุดหลายพื้นที่เกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยของเราบ้างเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่
เกิดลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
และล่าสุดตอนนี้เองจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
มีหลายจุดเลยทีเดียวที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ

มีฝนตกในบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตาก
ภาคอีสานในบริเวณตอนบนของภาคนะครับ

ภาคกลางครับในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรี
ภาคตะวันออกที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด

ตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราธานี
กระบี่นครศรีธรรมราชอ่าวไทยและอันดามัน
นี่คือพื้นที่ที่ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่ณขณะนี้
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก่อนออกจากบ้าน
ก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งดูฟ้าดูฝนเตรียมอุปกรณ์กันฝนกันด้วยนะครับ
และแน่นอนครับกลุ่มฝนเหล่านี้นั้นเป็นกลุ่มฝนที่
ยังคงสามารถให้จะหอบมาปกคลุมเมืองของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญก็คือ
กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนนะครับ
ตอนนี้พัดปกกลุ่มเมืองของเราค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
อกจากจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนแล้วยังส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นลมด้วยนะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนต่อจากนี้เป็นต้นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยพื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้
จะสังเกตว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
จนถึงตอนกลางฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกก็คือพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
พื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยก็คือพื้นที่ที่ปรากฏเป็นสีเหลืองอยู่ในขณะนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ในวันนี้จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับในบริเวณจังหวัดตราด
ส่วนบริเวณพื้นที่อันดามันนั้นยังคงมีหลายจุดเช่นเดียวกันที่ยังคงต้องระวัง
ว่าจะเป็นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
พื้นที่เหล่านี้นั้นคงต้องระวังภัยที่จะตามมาจากฝนที่ตกอย่างหนักตกอย่างรุนแรง
วันที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้ยังคงรุนแรงแล้วก็น่ากลัว
สามารถให้จะสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้ ลูกศรที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นทิศทางของกระแสลมนะครับ
ส่วนสีที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้สีส้มคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสามเมตร
สีเหลืองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับจะสังเกตว่าบริเวณคลื่นสูงส่วนใหญ่นั้น จะปกคลุมเป็นวงกว้างในบริเวณทางตอนบนของท้องทะเลนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันโดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
เพราะว่าในบริเวณฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับทะเลคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายเลยทีเดียวใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนฝั่งอ่าวไทยในบริเวณตอนบนเนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้
และแน่นอนครับแต่ละพื้นที่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกเลยครับว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ฝนมีโอกาสตกเพิ่มขึ้นแต่ละภาคสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นอย่างไร
เรามาเริ่มต้นบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและจังหวัดตากนะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาครับสูงสุดวันนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
อีสานครับภาพรวมมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสเกิดฝนวันนี้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ส่วนมากบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาสูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียสภาคกลางครับมาดูกันว่าฝนตกจังหวัดไหนบ้างฟังดีๆนะครับ
โอกาสเกิดฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ท้องทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ล่องใต้ไปฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
โอกาสเกิดฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และตกหนักบางแห่งนะครับ
เฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชและพัทธลุง
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีขึ้นไปทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างไปจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
นะครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะแปรปวนเหลือเกิน
โอกาสการเกิดฝนมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
ฝนตกหนักบางแห่งไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง
อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลย้ำอีกครั้งนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบวันนี้
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับโดยมีโอกาสการเกิดฝน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียสไม่ร้อนระอุเท่าไหร่นะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ในช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นฝนจะตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ตอนล่างของกรุงเทพมหานครสักส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้
ค่ำคืนนี้นะครับใครที่จะออกเดินเรือชาวประมงต่างนะครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคลื่นที่มีผลกระทบต่อการเดินเรือเป็นอย่างไร

จากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ